อวัยวะเพศให้มีขนาดที่มันใหญ่ขึ้น

เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหานะฮะนี่คนนี้นี่แทบตายนะครับ

คืออาจจะต้องตัดทิ้งด้วยซ้ำถ้าขอความช่วยเหลือกันไม่ทันนะ
ทุกผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มก่อสร้าง

นี่ฮะคุณกันจอมพลังได้โพสต์เรื่องราวเอาไว้
พร้อมกับภาพของสารที่เขาใช้ฉีดเข้าไป
นี่คุณกันบอกหนุ่มใหญ่ อวัยวะเพศบวมเจ็บใกล้เน่า
มาร้องขอให้ผมช่วยเหลือเพราะเจ็บทรมานมาก
เนื่องจากเห็นเพื่อนเนี่ยฉีดสารเข้าอวัยวเพศแล้วใหญ่
ก็เลยอยากใหญ่บ้างให้เพื่อนเนี่ยฉีดให้แล้วก็ใหญ่ขึ้นจริง
แต่มันคือการบวมอักเสบผิดรูปเจ็บปวดมาก
ตอนนี้อยากได้ที่รักษาแบบด่วนเลย

ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้
โอ้โหคือถ้าคิดถึงภาพก็ท่านดูหลอดยาข้างล่างเนี่ย
อวัยวะเพศปกติมันก็จะเป็นเป็นรูปเป็นทรงใช่ไหมอ่า

สมมุตินึกถึงภาพเปรียบเทียบกับอะไรได้บ้างอะ

แต่พอฉีดไปแล้วเหมือนหลอดยาข้างล่างอะเหมือนหลอดที่มันบีบแล้วอะ
ยับยับอย่างเงี้ย อ่ามันมันบีบแล้วมันบวมมันเดี๋ยวเดี๋ยวยับ
เดี๋ยวย่นเดี๋ยวบวมเป็นอย่างนี้ทั้งอวัยเพศของเขาเลย

นี่นะฮะคุณกันก็โพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานี่
ไปตามเรื่องนี้นะฮะนี่ชายหนุ่มคนนี้นะแล้วก็คุณกันจอมพลังพามานะครับ
ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ เขาทราบเคสแล้วเขาเห็นใจ
เขาเลยรักษาให้ฟรีเลยนะผู้ชายคนนี้ชื่อสมมุติชื่อสุก็แล้วกัน
อายุห้าสิบสองปีนะครับพี่สุนี่เป็นพนักงานคนงานก่อสร้าง
พี่สุเนี่ยเขาเล่าไว้อย่างนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง
เพื่อนคนงานเนี่ยก็คุยกันเรื่องการฉีดเพิ่มขนาดอวัยวเพศ
ซึ่งคนที่เขาฉีดเนี่ยเขาอ้างว่าเขาได้วิชามาจากในคุก
บอกว่าต้องใช้ยายี่ห้อนี้ฉีดเข้าไปเนี่ยไม่เป็นอันตราย
พี่สุก็เลยตัดสินใจว่าขอฉีดด้วย มีฉีดกันทั้งหมดเนี่ยรวมกันสามคนนะครับ
วิธีการฉีดก็คือเขาจะเอายาเนี่ยนะที่เป็นครีมครีมหลอดเนี่ย
บีบครีมมาจากหลอดเนี่ยเอาตัวยาเนี่ยไปต้ม
จนยาเนี่ยละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็ใช้นี่นี่ครีมนี้นะฮะ
คืออันนี้ไม่ได้สอนให้ท่านไปทำนะฮะไม่ได้อธิบายให้ท่านไปทำนะ
อันนี้เตือนให้ฟังนะ คือถ้าทำก็เดี๋ยวต้องไปหาที่รักษาอีกนะคะ
ถูกต้องนี่พี่สู่เขาบอกขอเตือนเลยเขาบอกเอาครีมเนี่ยไปต้ม
จนยาเนี่ยละลายเป็นน้ำแล้วก็ใช้เข็มฉีดยาเนี่ยดูดขึ้นมาใช่ไหม
แล้วก็ฉีดสวนเข้าไปทางปลายอวัยวเพศ
ถามว่าต้องฉีดเท่าไหร่พี่พี่สู่บอกก็แล้วแต่คน
คนที่เขาทำให้ที่เขาบอกเขาเรียนวิชามาจากในคุก
ใครอยากใหญ่มากใหญ่น้อยก็แล้วแต่
ตัวพี่สู่เองเนี่ยบอกขอไปสองเข็ม ผมขอไปสองเข็ม
คือหมายถึงว่าดูดยาขึ้นมาเต็มสองเข็มแล้วฉีดเข้าไป
ฉีดสวนเข้าไปทางปลายอวัยวเพศ

ปรากฏว่าพอฉีดเข้าไปถามพี่สุเป็นยังไงพี่สุบอก
มันเหมือนแบบมันมีน้ำอะไรเข้าไปค้างอยู่ในองคชาติอะทั้งหมดเลยอะ

แล้วองคชาติเนี่ยมันจากเป็นรูปเป็นร่างปกติธรรมดาเนี่ยมันบิดเบี้ยวผิดรูป
บางส่วนก็บวมบางส่วนก็แบบนูนบางส่วนก็หนาบางส่วนก็เบี้ยว

สาเหตุที่ฉีดเพราะอยากให้สาวติดใจพี่สุบอก

แล้วเพื่อนบอกว่าไม่มีอันตราย
มันมีผลกระทบมากในการใช้ชีวิต
จนรู้สึกว่าเอ๊ะ
วัยเพศของตัวเองเนี่ยมันใกล้จะเน่าหรือเปล่า
เพื่อนที่มาดูให้เพื่อนบอกโอ้โห
ท่าทางอย่างนี้เนี่ยสงสัยต้องตัดทิ้งแล้วมั้งเนี่ย

ตัดตัดตัดตัดไอ้คนที่มันฉีดก่อนนะครับ
ผมก็แบบกลัวผมก็กลัวแบบทำงาน

ทำงงทำงานนี่ไม่เป็นอันทำการทำงานเลยนะฮะ
บอกว่าไปหาหมอมาสามที่นะครับ
ก็ได้พวกยาแก้อักเสบมายาลดอาการปวดบวมมาแต่มันไม่หาย
หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้หายจริงเนี่ยมันต้องผ่าตัด
ต้องใช้เงินประมาณห้าหมื่น

ทำงานก่อสร้างค่าแรงรายวันเนี่ย
จะไปพอค่ารักษาได้ยังไง
ไปหาหมอตั้งสามสี่โรงพยาบาลนะผม
เขาก็ไม่มีแต่แพง
ผมก็ตัดสินใจแบบขั้นเด็ดขาดแล้ว
ขั้นสุดท้ายแล้วส่งเรื่องเข้ามาหา พี่เขา
อายครับพูดถึงเรื่องอายแต่มัน
แต่มันดีกว่าต้องเสียไปใช่ไหมครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย

แฟนข่าวที่เป็นผู้ชายของเราทางเพจ
หลายท่านบอกพี่ของอย่างนี้เนี่ย

อันนี้พูดตรงทางหลักวิทยาศาสตร์วิชาการเนี่ย
บางทีบางคนไปเพิ่มขนาดให้มันใหญ่
หรือว่าไปทำอะไรที่เขาว่าฝังมงฝังมุกอะไรพวกนี้
คือบางทีผู้หญิงเขาเจ็บปวดก็มีนะฮะ

ก็จะมีความสุขเหมือนที่ท่านต้องการหรือว่าชื่นชมท่านนะ
คือจริงแล้วก่อนทำอะไรแนะนำให้คุยกันก่อน
ใช่ คุยกันก่อนว่าผู้หญิงชอบแบบไหน แล้วค่อยว่ากันนะ
การจะอยู่ด้วยกันรักกันเนี่ยโอเคความดีเนี่ยส่วนหนึ่ง
เรื่องทางความสัมพันธ์ทางเพศอันนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามันก็มีส่วน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปทำแล้วตัวยาตรงนี้นะฮะ
ไปดูมาว่าเออมันคืออะไร
ยังไงทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบนะฮะที่คุณกันเขาพิสูจน์เอามาให้อะ

คือยายาตัวเนี้ยถ้าใช้ทางสรรพคุณของเขาเนี่ย
เขาก็มีประโยชน์ของเขาแต่ยาที่ที่ว่าเอาไปต้มจนละลายแล้วฉีดเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันขายตามท้องตลาดทั่วไปมันเป็นขี้พึ่ง
มันมีสรรพคุณเอาไว้รักษาแผลผู้พองแผลติดเชื้อแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเป็นสิวเป็นหนอง

เดี๋ยวใช้กับวงการไก่ชนคืออะไรทาแผลไก่เหรอคะ
คือไก่ชนเวลาตีเนี่ยมันจะจิกหน้ากัน

เขาจะทาหน้าเพื่อจะให้แผลหายเร็วไม่เป็นขุยไม่เป็นแดง
คือแผลหนองแผลสิวแผลแมลงกัดแผลยุงกัดอะ

เพื่อจะให้โอ้โหมีขนาดใหญ่โตอะไรอย่างนี้

นี่ไม่รู้เพื่อนพี่สุเขาอีกสองคนเขาเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับบรรดาชายไทยทั้งหลายจริงนะครับ
ถ้าอยากเพิ่มขนาดเพื่อมัดใจสาวเนี่ยลองคิดใหม่นะฮะ
มันไม่ใช่ว่าจะได้ผลทุกทางทุกวิธี
หรือถ้าต้องการทำจริงมันมีปัญหาจริง

คุณก็ต้องไปปรึกษาหมอที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง

และอวัยวะสืบพันธุ์ชายบอกว่าหากต้องการฉีดเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์
แล้วอย่าไปฉีดกันเองมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
แต่ต้องรอให้สารแปลกปลอมที่ฉีดเข้าไปเนี่ย

หลังจากนั้นถึงเข้าสู่กระบวนการในการ
ผ่าตัดตัดแต่งหรือกรีดหรือเอาออกอะไรก็ว่ามา
แล้วขอเตือนไปแล้วว่าใครที่พลาดไปฉีดแล้ว
อย่าไปแบบทำเองอย่างเช่นเจาะเลยกรีดเลย

เนี่ยหนักกว่าเดิมแน่เลยอย่าไปทำอันตรายเลยคุณหมอบอก
เมื่อคุณตัดสินใจผิดไปแล้วนะครับ
คุณต้องรอเนี่ยให้ตัวสารที่ฉีดเนี่ยมันหยุดไหลก่อนนะครับ
เพราะว่ามันเป็นของเหลวนะครับมันไหลได้
ทีนี้บอกว่างั้นต้องรีบตัดก่อนที่มันจะไหลไปที่อื่น
ไม่ใช่นะครับเมื่อคุณฉีดไปแล้วมันไหลไปแล้วตั้งแต่แรกนะครับ

เพราะมันแทรกเข้าไปในเนื้อแล้วนะครับ
ถ้าเรารีบเข้าไปทำนะครับมันจะไม่จบ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณฉีดไปแล้วพลาดครั้งที่หนึ่งคุณต้องรอหกเดือนนะครับ

ก็ต้องฝากเตือนกันไว้เป็นอุทาหรณ์
การมีชีวิตคู่กันการรักกันการอยู่ด้วยกันเนี่ย
แน่นอนว่าความรักเป็นเรื่องสำคัญความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญ
แต่ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ทั้ง เพศ สัมพันธ์ อะไรพวกนี้เนี่ย บน เตียงอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะจริงคืออันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมลงทุนต้องใช้คำนี้นะ
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งแล้วที่ไปแบบนี้